คนดังเพื่อนร่วมงานของคุณสรยุทธ์
ให้กำลังใจคุณสรยุทธ์เยอะเลยนะคุณรัชพร

ถูกโพสต์ภาพล่าสุดออกไปที่บอกว่า

หลายคนที่คนแรกแรกที่จะกดเข้าไปดูเลยก็คือน้องไบรท์

แล้วก็เขียนความรู้สึก
เขียนประสบการณ์ที่ได้นั่งเล่าข่าวกับคุณสรยุทธ์
แล้วก็เขียนให้กำลังใจมาโดยตลอดนะคะ
ซึ่งหลายคนนอกจากแวดวงสื่อ
แวดวงที่ทำงานทางด้านหน้าจอเนี่ย
หลายคนในโลกโซเชียลก็บอกว่า

เพราะว่าต้องยอมรับจริงถึงความสามารถ

ในเรื่องของการเล่าข่าวของคุณสรยุทธ์

แล้วก็อยากที่จะติดตามไปตลอดนะคะ

ขอยุติหน้าที่ประมาณสักสามชั่วโมง

โพสต์ไอจีเชิงตัดเพาะพร้อมกับแคปชั่น

แฟนหลายคนก็เอ๊ยงไปว่าเกี่ยวกับเรื่องของคุณสรยุทธ์

เป็นลายมือแบบไทยเดิมเลยนะคะ
เป็นตัวอารักษ์เขียนว่า
ถึงจะติแสนติอย่างถึงจะดีแสนดีอย่างไร

มันก็ว่าเป็นคนดีอยู่ดี

ส่วนน้องไบรท์พิชยทันจันพุทธ

ไม่ได้เป็นแค่เพื่อนร่วมงานที่เจอกันทุกวันเท่านั้น
แต่พี่ยุทธ์เป็นทั้งพี่ชายใจดี

ยังเป็นคุณครูผู้มีพระคุณ
คอยแนะนำไร้ในเรื่องของการทำงาน
ทิ้งท้ายนะคะคุณไบร์ทก็เขียนทิ้งท้ายบอกว่า
รอวันที่จะได้นั่งเล่าข่าวข้างกันอีก
ส่วนอีกหนึ่งท่านที่เคยนั่งเล่าข่าวข้างกันกับคุณสรยุทธ์

เป็นอดีตผู้ประกาศข่าวรายการเรื่องเล่าเช้านี้
โพสต์ไอจีเหมือนกันนะคะนี่แหละค่ะโพสต์ภาพคู่

พี่เป็นครูสอนผมในการทำงานเป็นไอดอลในทุกด้าน
ที่สำคัญพี่ยุทธ์เป็นคนดีครับ
รอการกลับมาของพี่ยุทธ์
จากนี้ก็มีดาราคนดังหลายคนเลยค่ะ

ทั้งคุณเสกโลโซนักร้องร็อกเบอร์หนึ่งของเมืองไทย
คุณพิมพิมดาบริรักษ์สุภกร

แล้วก็มีคนบันเทิงอีกมากมายเลยจริง

คนในสังคมออนไลน์ส่วนใหญ่ก็ค่อนข้างเทใจไปให้คุณสรยุทธ์นะ
ทั้งที่ก่อนหน้านี้เนี่ยกระแสต่อต้านออกมาแรงมาก
โดยคำว่าแฮชแท็กสรยุทธ์
ติดอันดับแฮชแท็กยอดนิยมอันดับสี่ของทวิตเตอร์ประเทศไทย
ช่วงค่ำเมื่อวานนี้ค่ะ
ไล่ดูความคิดเห็นของชาวเน็ตหลายคนนะ

ใจหายนะที่ต่อไปนี้เนี่ยจะไม่มีคุณสรยุทธ์นั่งเล่าข่าวให้ฟังเช้า
หรือจะช่วงเย็นที่มานั่งวิเคราะห์เจาะข่าวเด่นหรือว่าเสาร์อาทิตย์อีก

คุณสรยุทธ์จัดรายการทางสื่อออนไลน์ไหมล่ะ

ถอดรหัสคำอำลาของคุณสรยุทธ์ค่ะ
บอกว่าเหตุผลในการยุติบทบาทครั้งนี้เกี่ยวข้องกับเรื่องธุรกิจ
แต่คำที่หายไปจากคุณสรยุทธ์คือคำว่า
ขอโทษ เสียใจ และจัญญาบัน
สามคำนี้ไม่มีในคำอำลาของคุณสรยุทธ์

นอกจากนี้อาจารย์ไทม์เชื้อสถาปนศิริ นักวิชาการด้านสื่อโพสต์ เฟซบุ๊ก ถึงเรื่องนี้นะคะ
ใจความสำคัญสรุปให้ฟังสั้นแบบนี้ค่ะคุณผู้ชม

และบทเรียนนี้ไม่ใช่ของคุณสรยุทธ์แต่เพียงผู้เดียว
แต่เป็นบทเรียนและเป็นแบบทดสอบ
จริยธรรมของคนทำงานสื่อนั่นเอง
คือคดีนี้ถึงแม้ว่าจะมีคำตัดสินของสารชั้นต้นไปแล้ว
วันที่ ยี่สิบเก้า กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา
ก็คือต้องรอสารอุทธรณ์ต้องรอสารดีกา
แต่ยังมีอีกเรื่องหนึ่งนะคะ
นั่นก็คือความผิดตามพระราชบัญญัติ
เรื่องของพนักงานในองค์กรหรือหน่วยงานของรัฐปี สองพันห้า
กรณีทุจริตเงินส่วนค่าเกินโฆษณาของช่องเก้าอสมท
คุณสรยุทธ์กับพวกยังถูกอสมทยื่นฟ้องเรื่องนี้
ต่อสารแขวงพระนครใต้เมื่อเดือนกรกฎาคมปีที่แล้ว
ข้อหาช่อโกงและปลอมแปลงเอกสารเป็นอีกหนึ่งคดีค่ะ
จำเลยก็คือชุดเดียวกันกับที่อายการยื่นฟ้องต่อสารอาญา
ตอนนี้อยู่ระหว่างการไต่สวนของสารแขวงพระนครใต้
ว่าจะรับฟ้องไว้หรือไม่
เพราะว่าก่อนหน้านี้ในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า อสมทแจ้งความต่อพนักงานสอบสวน
ให้ดำเนินคดีกับคุณสรยุทธ์กับพวกในข้อหาช่อกงและปลอมแปลงเอกสาร
แต่พนักงานสอบสวนเห็นควรสั่งไม่ฟ้อง
แต่ว่าต่อมาคณะกรรมธิการของสภาได้ทวงถามถึงความคืบหน้าของคดี
กับผู้บริหารอสมท เกรงว่าคดีจะขาดอายุความไปซะก่อน
ทำให้อสมทยื่นฟ้องคดีนี้เองต่อสารอาญากรุงเทพใต้
ดังนั้นตอนนี้ก็ต้องรอว่าคดีอีกคดีหนึ่ง
ก็คือข้อหาช่อกงและปลอมแปลงเอกสาร
จะมีความคืบหน้าอย่างไรหลังจากที่สารตัดสิน
วันที่ ยี่สิบเก้า กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาในคดีตามความผิด
พระราชบัญญัติว่าด้วยความผิดพนักงานในองค์กร
หรือหน่วยงานของรัฐปี สองพันห้าร้อยสอง ไปแล้ว
จำคุก สิบสาม ปี สี่ เดือนโดยไม่รอลงอาญานะคะ
ส่วนวันนี้ก็ต้องจับตามองคุณมงคลกิจสุขสินธารานนท์เลขาธิการ
ปปงด้วยค่ะเพื่อให้ตรวจสอบทรัพย์สินของบริษัท
อยากจะให้มีการตรวจสอบเรื่องของทรัพย์สินของ